เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เป็นกระบะที่ขนเอาแรงงานต่างด้าวมา

กระบะคันนี้ไม่จอดซิ่งหนี
แล้วปรากฏที่คุณผู้ชมเห็นสภาพเพราะอะไรรู้ไหม
กระบะพลิกคว่ำ
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนตายด้วยค่ะคุณผู้ชมตายสาม
ถามว่าตอนนี้คนขับกระบะไปไหนแล้วล่ะ
หนีค่ะหนีเข้าป่าไป
เหตุการณ์นี้ตำรวจที่สพมหาราชแล้วก็กู้ภัยอายุทยาเนี่ยนะคะ
พอไปถึงเห็นว่ามันเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
ต้องช่วยคนเจ็บก่อนค่ะคนเจ็บจากเหตุการณ์กระบะพลิกคว่ำ
จุดที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายริมคลองบ้านนาที่หมู่สอง
อำเภอมหาราชที่อายุทยานะคะ
กระบะคันนี้ดูสิโอ้โหโตโยต้าวีโก้สีบรอนเทานะคะ ทะเบียนสุโขทัย
ล้อเนี่ยหงายแบบนี้ชี้ฟ้าแบบนี้ตัวรถก็พังค่ะ
แล้วไปตรวจสอบนะมีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายสามศพ
เพราะว่าร่างกระเด็นออกมาจากนอกตัวรถ
แล้วก็เสียชีวิตในจุดที่เกิดเหตุเลย
มีคนเจ็บที่กระเด็นออกมาจากตัวรถเนี่ยนะ
ร้องโอดโออยู่คุณผู้ชมโอ๊ยโอ๊ย
เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย
ช่วยมาสิบห้าคนค่ะ
ไปส่งโรงพยาบาลมหาราชส่งโรงพยาบาลอ่างทอง

ทีนี้ทางตำรวจทางหลวงจังหวัดสิงห์บุรีอย่างดาบตำรวจชัยวิชิตแสนทรัพย์เนี่ย
บอกว่าผมเนี่ยนะ ออกมาตรวจพื้นที่ตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาเลย
ผมเห็นกระบะเนี่ยต้องสงสัยอยู่สองคันวิ่งมาตามถนนสายเอเชียตรงสิงห์บุรี
ลักษณะของกระบะสองคันที่ผมเห็นเนี่ยนะโอ้โหตีคู่แข่งกันมาเลย
ผมก็ต้องส่งสัญญาณสิหยุดหยุดหยุดหยุด จอดก่อนจอดก่อน
จะตรวจไงแต่ปรากฏว่าคนขับกระบะเนี่ยเร่งเครื่องคือจะหนี
หนีตั้งแต่สิงห์บุรีเข้าพื้นที่จังหวัดอายุทยาค่ะ
คุณผู้ชมข้ามจังหวัดเลยจนมาเกิดเหตุพลิกคว่ำ
เดี๋ยวฟังดาบตำรวจชัยวิชิตหน่อยนะคะ
ตอนเช้ากวดขันวินัยจราจรนะพี่ พอเจอมาเขาขับแข่งกัน
มาสองคันปาดซ้ายปาดขวาพี่นะเบื้องต้นนะนะเปิดซ้าย
อาจจะวิ่งหนีเข้าป่าไปแล้วคนขับ อืมคนขับวิ่งหนีเข้าป่า
นี่ไงเห็นปาดกันไปปาดกันมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยคือทั้งคนเจ็บ
แล้วก็คนเสียชีวิตเนี่ยนั่งมากับรถกระบะคันนี้นี่แหละค่ะ

ส่วนคนขับกระบะเนี่ยหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้ว

ใช้ช่วงที่กำลังชุนละมุนอยู่กับการช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ย

ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องตามตัวคนขับกระบะมา

แล้วเดี๋ยวต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาเลยนะ

ยังไง ตำรวจต้องจับตัวได้แน่นอนนะคะ อืม ค่ะ